ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับ
บุกไปจับสถานบริการที่ไปลักลอบค้ามนุษย์อย่างผิดกฎหมาย
สะพานควายทั้งหมดสองร้านด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะพบหญิงสาวอายุ สิบหก ปีและ สิบเจ็ด ปี
จำนวนสามคนนะคะถูกนำตัวมาค้าประเวณี
ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายหรือว่าคำสั่งของคอสชเกี่ยวกับนโยบายการปราบรามการค้ามนุษย์อย่างชัดเจนนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดปฏิบัติการนี้จากรายงานค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมเจ้าหน้าที่กองกำลังอาสารักษาดินแดน
เจ้าหน้าที่กรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนพร้อมหน่วยที่เกี่ยวข้อง
โดยพบว่าที่ร้านแห่งนี้มีหญิงต่างด้าวชาวลาวอายุ สิบหก ปี ถูกนำมาค้าประเวณีด้วย
จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบมีพนักงานหญิง ยี่สิบหก คน โดย หก คนเป็นหญิงต่างด้าวชาวลาว พม่า และเวียดนาม
โดยหญิงต่างด้าวชาวพม่าสองคนมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี และถูกนำมาค้าประเวณีที่ร้านแห่งนี้เช่นกัน
ปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่องค์กรพัฒนาเอกชนด้านต่อต้านการค้ามนุษย์ได้รับข้อมูลจากพลเมืองดีว่า
ที่สถานบริการทั้งสองแห่งมีพฤติกรรมนำหญิงสาวที่เป็นพนักงานเต้นโชว์ลามกอนาจารและค้าประเวณีให้กับลูกค้าที่สนใจ
เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งสายลับเข้าไปตรวจสอบ ก็พบว่ามีการกระทำผิดในลักษณะดังกล่าวจริง
จึงนำข้อมูลเข้าร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยก่อนจะเปิดปฏิบัติการเข้าจับกุมสถานบริการทั้งสองแห่งพร้อมกันเมื่อคืนที่ผ่านมา

ได้มีการเข้าล่อซื้อและจับกลุ่มในวันนี้
ซึ่งก็จะทำให้การดำเนินการในส่วนของสถานบริการทั้งสองแห่ง
จะต้องถูกปิดนะครับตามคำสั่งหัวหน้าขอสชที่ ยี่สิบสองทับห้าแปด
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่องค์กรพัฒนาเอกชนด้านต่อต้านการค้ามนุษย์
และเจ้าหน้าที่จากสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง
ยังเข้าช่วยเหลือหญิงต่างด้าวอายุ สิบเจ็ด ปี
ที่ถูกนำมาค้าประเวณีที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสถานบริการที่ถูกจับกลุ่ม
โดยหญิงรายนี้ยอมรับว่าเธอขายบริการทางเพศจริง
แต่ทุกครั้งที่ออกมากับลูกค้า
จะถูกทางร้านหักเงินครั้งละหกร้อยบาท ปรากฏว่าเป็นการค้าประเวณีเด็กนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับต่อให้ไม่มีเรื่องค้าประเวณีนะครับต้องต้องขอ
ครับว่าเป็นเรื่องค้ามนุษย์อยู่แล้วเพราะเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่นจากเด็กคือผู้มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเพราะว่าตัวเด็กเนี้ยจะต้องมาเต้นโชว์เปลือยนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับเจ้าของ
ผู้ดูแลและพนักงานเชียร์แขกของทั้งสองร้าน

ระจัดหาให้มีการค้าประเวณีและค้ามนุษย์
ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ฝ่ายปกครองจะให้ความคุ้มครอง
นำตัวไปส่งบ้านเกร็ดตการรับดูแลต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน